มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถไม่แพ้กันเลยนะคะ
น้องเนยเนโกจำแต่ต้องบอกเลยว่าปีหมูเนี่ยหลายคนอาจจะมีโชคดี
แต่ของน้องเนยเนี่ยโชคเลือดกันเลยทีเดียวนะคะ
เย็บปลาเข้าไปแปดเข็มเหนาะเลยค่ะ ตรงไหน
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าวิ่งโร่ไปหาคุณหมอเย็บแผลบริเวณนิ้วโป้งข้างขวามากถึงแปดเข็มค่ะ
เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปแยกสุนัขของตัวเองนะคะ
กำลังกัดกันภายในบ้านน้องหมาของเธอนี่แหละแล้วก็เธอก็ไปโดนลูกหลงมาด้วยค่ะ
ล่าสุดสาวเนยก็มาอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างแล้ว
พร้อมกับตอบคำถามตามสไตล์คนรักน้องหมาว่าเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอมค่ะ
พอดีว่าที่บ้านเลี้ยงหมาค่ะแล้วมีแบบหมาหลายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันอยู่ในช่วงที่ติดสัตว์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมาจะทะเลาะกันเราก็กลัวหมาจะแบบกัดกันเป็นแผลเราก็เลยไปห้ามเราก็เลยโดนไม่เป็นไรค่ะเราโดนไม่เป็นไรไม่อยากให้หมาเจ็บเย็บไปแปดเข็มแล้วก็ถอดเล็บออก
แต่ไม่ได้เป็นปีชงปีอะไรของเรา อ๋อเปล่าไม่ไม่ค่ะ
เย็บแปดเข็มแล้วยังต้องถอดเล็บอีกอะคุณ มันเจ็บขนาดไหนอะมาดูเรื่องความรักเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะคะหวานใจดีกรีนักบินของน้องเนยเนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่าพักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้นะแต่ความหวานยังเลเวลเดิมอยู่ไม่มีหมดโปรโมชั่นค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าความรักครั้งนี้ฝ่าอุปสรรคครอบโอ้ยเจ็บแทน จ้ะ

คู่พี่เนี่ยมีลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคุณแจมก็เหมือนกันนะคะ